ไปดูท่าทีนายกรัฐมนตรีกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะ
วันนี้หลังจากที่มีการเสร็จสิ้นการประชุมคอรมอเนี่ยค่ะ ฮะ
วันนี้เนี่ยคือก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีการแจ้งกับสื่อมวลชน
แต่ปรากฏว่าพอถึงเวลานายกก็เดินจากตึกนะคะเนี่ยค่ะ
ขึ้นห้องทำงานที่ตึกไทยคู่ฟ้าทันที
คือผู้สื่อข่าวก็ไปรอแล้วแหละแต่ว่าระหว่างทางถ้านายกไม่หยุด
ก็ต้องรอถามนะคะ เรื่องการดำรงตำแหน่งนายก แปด ปี
มั่นใจว่าจะได้ไปต่อหรือเปล่าก็ไม่ได้คำตอบนะคะ
ได้แต่รอยยิ้มพอถามว่าทำไมวันนี้นายกไม่พูดเลย
นายกบอกสั้นบอกเจ็บคอนะคะ
ขณะที่รองนายกค่ะคุณวิษณุเครืองามวันนี้ได้ชี้แจง
ให้คณะรัฐมนตรีรับทราบทางข้อกฎหมายเรื่องนี้นะคะ
หลังจากประธานสภายื่นสารรัฐธรรมนูญให้ตีความวาระแปดปีของนายกรัฐมนตรี
ซึ่งคือคุณวิษณุเนี่ยบอกว่าพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าไม่ได้กังวลนะคะ
จะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับศาลค่ะ
ส่วนในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะ ถ้าหากว่าศาลจะรับคำร้องวินิจฉัยปมดำรงตำแหน่งวาระ แปด ปีเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่ารับเนี่ยศาลก็ยังคงไม่ยังคงยังไม่มี
คำสั่งในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม เพราะว่าต้องไต่สวนอีก สองสาม วัน ถ้าสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่ว
คราวพลเอกประวิตรนะคะวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้
ษาการนายกรัฐมนตรีแทนค่ะ ส่วนพลเอกประยุทธ์ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อ
แต่ว่าถ้าหากศาลไม่ได้พูดอะไรก็ไม่ต้องหยุด
ก็ปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลจะวินิจฉัย
ทางคุณวิษณุเนี่ยบอกว่าไม่มีอะไรเสี่ยงผิดกฎหมายทั้งสิ้น
ถ้าใส่เกียร์ว่างก็อาจจะเจอมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ค่ะ ศาลอาจจะสั่งรับ หรือไม่รับก็ได้ แต่คิดว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่รับ ทีนี้ถ้ารับมันก็จะตามมาด้วย สั่งให้ หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวหรือว่าไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวแต่อาจจะไม่ได้สั่งในวันพรุ่งนี้นะ ถ้าหากว่าศาลเนี่ยมีคำสั่งหลัง

ครมนั้นยังอยู่ครบทุกอย่างเพียง
ยังจะเปลี่ยนจากครม.ที่ อะไรจริงมาเป็นครม.รักษาการ
ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อนะคะ
ขณะที่ สาม ปีหลังโหวตเลือกโดยรัฐสภา มีนัยยะหรือไม่
วิศนุบอกว่ามีนัยยะแต่ไม่ขอพูดแล้วแต่ศาลรัฐธรรมนูญค่ะ